ตอนนี้งูมันเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าค่ะแล้วเราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเลยนะคะ
ช่างรีบมานะคะช่วยดิฉันด้วยดิฉันอยู่คนเดียวกลัวถูกงูรัดค่ะสวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
งูเข้าบ้านค่ะคุณผู้ชมสงสัยมันคงหนีฝนหนีน้ำขึ้นมาระมัดระวังกันให้ดี
อีกสิ่งหนึ่งก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟ้าฝนที่จะตกลงมาตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ใกล้เข้ามาเรื่อยจากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มฝนกลุ่มนี้นะคะมันไปก่อตัวเป็นพายุยาอาส
แล้วตอนนี้ขึ้นฝั่งที่อินเดียไปแล้วจากนั้นพลังลมต่างต่างที่เคยไปรวมตัวที่พายุลูกนั้น
มันสลายตัวค่ะมันสลายตัวแล้วมันก็เลยตีกลับมาที่ประเทศไทย
ทำให้ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดไปจนถึงสามสิบพฤษภาคมบริเวณประเทศไทยจะมีฝนตกมากขึ้น
กระจายกันไปหลายจังหวัดทั่วประเทศไทยโดยเฉพาะทั้งทางภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางรวมถึงภาคเหนือด้วยนะคะ
ในช่วงเช้าแบบนี้นะคะสามารถที่จะพอทำกิจกรรมกลางแจ้งได้บ้าง
ถ้าใครซักผ้าตั้งแต่กลางคืนตอนเช้ามาตากพอแห้งนะคะ
แต่บ่ายมาเตรียมพร้อมรับฝนได้เลยค่ะ
ถ้าหากว่าดูภาพนี้แล้วนะคะนี่คือช่วงเวลาประมาณบ่าย๒ถึงบ่าย๓
จะเห็นว่าฝนเริ่มกินพื้นที่แทบจะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยนี่นะคะ
และจะตกหนักก็คือสีเหลืองส้มเนี่ยค่ะ
ตรงนี้คือตกค่อนข้างหนักบริเวณตอนกลางของประเทศนะคะ
รวมไปถึงช่วงเวลาค่ำดึกนะคะก็จะตกกระจายกันเป็นหย่อม
แถบจังหวัดภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางรวมถึงภาคเหนือ
อย่างเช่นแถบจังหวัดตอนกลางของประเทศพิศนุโลกพิจิตรชัยนาทสิงห์บุรีนะคะ
รวมไปถึงทางกรุงเทพมหานครเนี่ยอาจจะครึ้มหน่อยในช่วงบ่ายและค่ำนะคะ
ฝนจะตกแบบนี้ค่ะไปเรื่อยจนถึงช่วงวันที่สามสิบและจะซาลงหน่อย
จากนั้นมิถุนาก็จะกลับมาตกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อย่างไรก็ตามระมัดระวังกันด้วยส่วนชาวเรือนะคะ
คลื่นฝั่งอันดามันเนี่ยสูง สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กควรจะงดออกไปก่อนส่วนฝั่งอ่าวไทยนั้นคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ตอนนี้นะคะทะเลเนี่ยอาจจะงดเดินเรือบางพื้นที่
แต่ว่าชาวประมงริมฝั่งน้ำโขงเนี่ยนะคะ
ที่บ้านท่าไคร้ตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองมุกดาหาร

เลยค่ะเพราะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้น

สามารถสร้างรายได้เลี้ยงชีวิตได้วันหนึ่งเป็นพันบาทเลยนะคะ
ส่วนปลาที่จับได้มีทั้งปลาอีตูปลาอีกำปลาคังปลาเคิง

โอ้โหแต่ละอย่างเป็นปลาท้องถิ่นเลยนะ
แต่ละวันเนี่ยออกเรือแต่เช้าไปจนถึงห้าทุ่มค่ะ
แต่ละวันจะมีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงหน้าบ้าน
และนำไปขายต่อให้ร้านอาหารบ้างไปขายที่ตลาดสดบ้าง
พ่อค้าชาวประมงบอกโอ้โหขายดีจนต้องจองคิว
วางเงินมาจำกันล่วงหน้าเลยนะคะ
ลูกค้าเองก็พอใจค่ะว่าปลาน้ำโขงที่จับได้ที่บ้านท่าไคเนี่ย
สดใหม่จากแม่น้ำจริงเลยค่ะ
ส่วนที่บ้านบากันตำบลอ่าวลึกน้อยอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นั้นนะคะ

นางสาวนาทชาสมุทรสารันอายุยี่สิบเจ็ดปี
กับเด็กหญิงอุมาลินอาทหารอายุสิบสามปี
ช่วยกันพายเรือเก็บเศษขยะที่ถูกคลื่นซัดเข้ามาในแหล่งชุมชนช่วงทะเลน้ำน้ำขึ้นเนี่ยนะคะ
แล้วก็นำขยะที่เก็บได้ไปคัดแยกทิ้งในพื้นที่ของชุมชนต่อไป
การทำดีมีคนเห็นแบบนี้ก็เลยมีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
เผยแพร่กันไปให้กำลังใจในการทำสิ่งดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
สิ่งดีทำช่วยกันได้ค่ะคุณผู้ชมคนละเล็กคนละน้อย
อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ลงไปเก็บขยะเราก็ทิ้งขยะให้เป็นที่แบบนี้ก็ถือว่าช่วยเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องของฝนฟ้าช่วงนี้ตกลงมาบ่อยอาจจะทำให้สิงสารสัตว์เข้ามาในบ้าน
ดูแลข้าวของของท่านให้เรียบร้อยจะได้ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายนะคะ
ดิฉันรอช่างไม่ไหวแล้วค่ะคุณผู้ชมดิฉันต้องรีบไปตามช่างก่อนนะคะ